คุณผู้ชมฮะกลับมาติดตามข่าวกันต่อนะครับ
เรื่องแรกก็คือกินข้าวริมหาด
เรื่องที่สองก็เดินหนีนักข่าว
เมื่อถูกจี้ถามว่าทำไมถึงไปภูเก็ต
ทั้งที่ตอนนี้คนตายนิวไฮ
ใช่ค่ะแล้วยังมีเพิ่มเติมเรื่องเกี่ยวกับภูเก็ตแซนบ็อกปราสาททราย

การใช้ศัพท์คำว่าแซนบล็อกประสาททรายหรือกระบะทรายกันแน่
ถูกต้องเดี๋ยวเรียบเรียงให้คุณผู้ชมได้ติดตามหมดเลย

คลิปนี้ภาพนี้มันกลายมาเป็นดราม่าเอาภาพมาเลยค่ะ
นี่เลยโอ้โห นั่งกันแล้วระยะห่างก็อาจจะไม่ได้มีมาก ครับ
บางคนถอดแมสด้วยนั่งอยู่ทานอาหารทานของว่างกันแบบนี้
มีคำถามก็คือเราเข้มงวดร้านอาหารไม่ให้นั่ง
รับประทานกันในร้านอาหารออกคำสั่งให้ร้านต่างเขาไม่ให้นั่ง
ตัวเองไปนั่งเองมันก็เลยกลายเป็นประเด็น
ใช่ค่ะก็เนี่ยคนไปแสดงความคิดเห็นเยอะนะคะ
ซึ่งอย่างที่บอกว่าพอมันเป็นเหตุการณ์แบบนี้แล้วเนี่ย
มันเลยถามไงว่าอ้าวในเมื่อรัฐบาลออกคำสั่งแต่ทำไมรัฐบาลทำเอง
ทีนี้ค่ะบางคนก็บอกนะในคอมเมนต์นะ
บอกว่าอ้าวก็ภูเก็ตเขาไม่ได้อยู่ในพื้นที่สีแดงเข้ม
เขากำลังจะเป็นจังหวัดนำร่องในการเปิดประเทศ

อันนี้ก็เข้าใจได้เพราะว่าพื้นที่เขายังนั่งรับประทานอาหารในร้านได้อยู่
ใช่ค่ะแต่ทีนี้คนที่จะตอบคำถามนี้คือคุณอนุทินค่ะ
คุณอนุทินรัฐมนตรีสาธารณสุขเนี่ยชี้แจงนะ
หลังจากที่มีภาพแบบนี้ออกมา
โดยคุณอนุทินบอกบอกว่าช่วงที่เห็นนั่นเป็นช่วงเวลาพัก
ระหว่างที่นายกจะไปปฏิบัติภารกิจต่อ

แล้วพื้นที่ตรงนี้มันอยู่ใกล้สนามบินที่สุดแล้ว

ใช่ค่ะไม่ได้ไปนั่งร้านอาหารที่ไหน

พอคณะรัฐมนตรีมาอยู่ตรงนี้

ใช่ค่ะซึ่งตรงนี้มันเป็นอุทยานแห่งชาติ

เตรียมจะเปิดให้คนภูเก็ตได้มาออกกำลังกาย

ทุกคนที่นั่งรวมตัวกันเนี่ยเว้นระยะห่าง
แล้วทุกคนก็ฉีดวัคซีนครบสองโดสแล้ว

ถ้าไม่กินที่นี่แล้วจะให้กินที่ไหนล่ะ

ใกล้สถานที่ที่จะต้องไปทำงานแล้วสนามบิน
อืมอะงั้นเดี๋ยวฟังเสียงคุณอนุทินตอบเรื่องนี้นะคะ

ภาพที่แบบว่านั่งกันแล้วถอดหน้ากาก

แล้วก็ทุกคนที่ฉีดวัคซีนแล้ว
แล้วก็อยู่ในพื้นที่อัลดอร์นะครับ
แล้วก็รีบกินแล้วก็รีบไป รอให้ไปรอที่ไหนก็ต้องรอ
ก็ต้องก็ต้องนั่งรออยู่ตรงนั้น

ไม่ ดีกว่าเข้าไป เข้าไปนั่งใน ร้านอาหารในอะไร
อืมอะไม่งั้นจะให้ไปนั่งรอที่ไหนนะคะ
อันนี้ก็เป็นคำตอบจากคุณอนุทินที่ออกมาชี้แจงเรื่องนี้

เขามองว่าตอนที่นายกเป็นประธาน

เป็นเรื่องของการใช้คำศัพท์ภาษาอังกฤษ

คือนายกพูดตอนนึงบอกว่าอยากให้ภูเก็ตเป็นประสาท
เพราะเราตั้งว่าภูเก็ตแซนบ็อกซ์

เราต้องเติมอิดหินปูนเข้าไป
ต้องทำให้ประสาททรายแข็งแกร่ง
ไม่ล่มสลายในสถานการณ์โควิด
ประสาททรายเหรอ ใช่ค่ะแต่ว่าชาวเน็ตเขาบอกว่าเอ๊ะ
แต่ว่าประสาททรายเนี่ยมันดูไม่มั่นคงเลยนะ
แค่น้ำทะเลมาเนี่ยประสาททรายมันก็พังทลายไปแล้ว
เหมือนกระบะทรายที่มีการทดลองภาคธุรกิจอยู่ในกระบะกระบะหนึ่ง
นำร่องอยู่ในกระบะกระบะนั้นมีความจำกัดอยู่ในกระบะกระบะนั้น
ในหลายพื้นที่ในส่วนของพื้นที่ธุรกิจนะครับ
เดี๋ยวมันจะผิดความหมายแล้วก็ผิดนัยยะไปนะฮะ ใช่ค่ะ

รามาที่สามคือเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีถูกสื่อสัมภาษณ์
จี้ถามว่าทำไมท่านท่านไม่ห่วงเรื่องของยอดผู้ติดเชื้อ
นายกรัฐมนตรีนะก็หันหน้าหนีนักข่าว
ในลักษณะหงุดหงิดโบกมือแล้วก็พูดบอกว่า
ไม่ขอตอบปัญหานี้ นั่นแหละเป็นประเด็นเลย ค่ะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นก็กลายเป็นสามดราม่าที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
แล้วก็กลายเป็นแฮชแท็กวันนี้ไงคุณ

แฮชแท็กอะไรฮะย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน
เขาเขียนแฮชแท็กอันดับหนึ่งเลยรัฐบาลฆาตกรอะไรเนี่ยนะ
ใช่ค่ะก็คือเป็นตัวเลขของผู้ติดเชื้อผู้เสียชีวิต
กลายเป็นแฮชแท็กอันดับหนึ่งในโลกทวิตเตอร์
ทีนี้คุณผู้ชมใจความหลักของเมื่อวานนี้

ที่จะให้ภูเก็ตเป็นจังหวัดนำร่องในการเปิดประเทศ
ผู้สื่อข่าวของเราไปสำรวจไปดูบรรยากาศนะ
เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยในตัวเมืองภูเก็ตกลางค่ำกลางคืนนี้
ถือว่าเป็นเมืองที่ไม่เคยหลับไหลนะคะ
หลังจากที่มีการเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเป็นวันแรกเนี่ย
ดูสิคะนี่เปิดแล้วนะทุกอย่างก็ยังดูเหงาอยู่
ร้านอาหารต่างก็มีคนมาใช้บริการแต่ก็ไม่ได้เยอะมากค่ะ
เจ้าของร้านเขาก็บอกว่ายินดีนะที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ

เพราะว่าจะทำให้เศรษฐกิจของจังหวัดภูเก็ตดีขึ้น
แต่ก็ยังกังวลแล้วก็ห่วงมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า
คือก็ฝากถึงรัฐบาลแหละว่าต้องวางมาตรการ
ในการป้องกันแบบเข้มแข็งเข้มข้นนะคะ

เพราะเมื่อวานนักท่องเที่ยวที่มาก็ต้องถูกกักตัวก่อน
เพราะว่ามีการตรวจหาเชื้อแล้วรอผลการตรวจก่อน
ใช่เพราะว่าเมื่อวานสี่เที่ยวบินที่มาถึงเนี่ย
ก็ประมาณสักสามร้อยสี่ร้อยคนนะคะ ใช่นะฮะ
แล้วก็วันนี้จะมาอีกนะฮะทั้งเที่ยวบินของการบินไทย
แล้วก็เที่ยวบินอื่นอีกสัก สามสี่ เที่ยวบินเนี่ยนะฮะ
ก็มันยังคงไม่ได้ส่งผลให้เห็นภาพของความคึกคักมากนัก